กันหนักเลยนะคะหลังจากที่มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เขาประกอบอาชีพก็คือรับจ้างขับรถส่งขนม
แต่ปรากฏว่าไปขโมยกระบะนายจ้าง
ขับหนีไปเลยไปกบซอก
หลบซ่อนตัวกบดานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรีนะคะ
ซึ่งญาติญาติเอ่ยในจ้างเอ่ยเขาก็ตามแกะรอยแจ้งตำรวจกันไป
ไปดูวินาทีไล่ล่าแล้วก็จับกลุ่มตัวได้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะขับรถไล่ล่ากันมาอยู่พักใหญ่

นายจ้างกับญาติญาติกรูกันมาหาสองสามีภรรยาคู่นี้

ตบไปหลายทีเหมือนกันเธอก็เอาแต่พยายามบอกว่า
เธอไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองเนี่ย
เห็นไหมไม่รู้เรื่องอะไรหนูไม่รู้เรื่องอะไร

เส้นทางที่ใช้ไล่ล่ากันเนี่ยนะคะก็คือ
ถนนสายสามสองสามจากอำเภอทองผาภูมิไปอำเภอเมืองกาญจนบุรี
คนร้ายเนี่ยใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการหนีเลยนะคะ
ไล่ล่ากันมาเนี่ยไกลกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยนะ
ฝ่าด่านสกัดตำรวจมาหกด่าน
สุดท้ายอย่างที่บอกตำรวจขับแซงแล้วปาดหน้าดักเอาไว้ได้

ซึ่งอย่างที่ได้ยินในคลิปเธอจะพูดตลอดว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรจริง
ฝั่งในจ้างเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่า
สองคนนี้เป็นลูกจ้างที่ร้านร้านเปิดเป็นร้านขายขนม
เป็นขายส่งอยู่ที่ปฐุมธานี
ทั้งสองคนในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมไม่มาทันงาน
แล้วก็หายไปพร้อมกับรถกระบะที่ให้ใช้ขับส่งขนม
พอไปเช็คกล้องวงจรปิดดูก็เห็นเลยว่าสองคนเนี่ยขโมยรถขับออกไป
แล้วยังเอาเงินเก็บที่เก็บจากลูกค้ามาได้อีกหมื่นกว่าบาทติดตัวไปด้วย
ไปรู้ว่าอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอทองผาภูมิ

สองคนนี้เคยถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์มาก่อนด้วย ครับ
ตอนนี้ตำรวจสพทองผาภูมิสอบสวนเสร็จแล้ว
ก็ส่งตัวทั้งคู่กลับไปดำเนินคดีที่สภสามโคกจังหวัดปทุมธานีพื้นที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
สิ่งที่ภรรยาพูดว่าหนูไม่รู้เรื่องน่าจะฟังไม่ขึ้นนะ
สิถ้ามีประวัติกันแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบกันดี